สวัสดีครับจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ยังคงเกาะติดความแปรปรวนของสภาพอากาศนะครับ
แน่นอนหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะมีบทบาทต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ซึ่งในวันสองวันนี้เนี่ยนะครับพายุลูกนี้ก็จะค่อยเคลื่อนที่จากบริเวณทะเลขึ้นสู่ฝั่งนะครับ
แล้วก็มีทิศทางเคลื่อนที่สู่บริเวณทางตอนบนของภาคอีสานนะครับ
แต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับหลังจากที่พายุลูกนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งมาเจอกับลมหนาวที่แผลลงมา
ก็จะทำให้พายุลูกนี้นั้นค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
สถานการณ์ฝนที่จะส่งผลต่อเมืองไทยของเราก็จะไม่มากนักเหมือนพายุลูกที่ผ่านมา
แต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ

นี่คือการคาดการณ์วันที่สิบหกนะครับนี่คือลักษณะของพายุที่ค่อยเคลื่อนตัวออกมา
วันที่สิบเจ็ดจะสังเกตว่าหย่อมฝนที่ก่อนหน้านี้มีลักษณะใหญ่เนี่ยนะครับ
สลายตัวออกไปเป็นเพียงหย่อมฝนบางเท่านั้น
หลังจากเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะค่อยเลื่อนต่ำลงมานะครับ
ตามการดันลงมาของมวลอากาศเย็นพาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปตลอดสัปดาห์ในแต่ละภาคของประเทศไทยนั้น

จากการตรวจสอบวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่
มีฝนตกหนักลมแรงด้วยต่ำสุด ยี่สิบเอ็ด องศาครับสูงสุด สามสิบสี่ องศา
ตกหนักบางแห่งภาคกลางจากการตรวจสอบพบว่าในวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า ครับปรากฏว่าวันดังกล่าว
แล้วก็ที่สำคัญครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
ปรากฏว่าในช่วงระยะเวลาดังกล่าวโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
ตกหนักบางแห่งทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับพบว่าโอกาสการเกิดฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน
คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนอาจจะเยอะหน่อยนะครับร้อยละหกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ตกหนักบางแห่งนะครับแล้วก็ตกแบบนี้เหมือนกับช่วงที่ผ่านมานะครับ

จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
ในขณะที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลซึ่งเป็นแนวที่
กล้องฝนมีการเคลื่อนตัวผ่านพอดิบพอดี
ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
สัปดาห์หน้าร่องฝนร่องนี้ก็ยังมีบทบาทต่อพื้นที่กรุงเทพ
จึงทำให้ตลอดสัปดาห์หลังจากนี้เป็นต้นไป
ยังคงมีโอกาสเกิดฝนอย่างต่อเนื่อง
ฝนที่ตกลงมากลุ่มก้อนเมฆที่อึมครึม
ก็จะทำให้อุณหภูมิเย็นลงบ้าง
โดยเฉพาะช่วงวันพุธต่ำสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียต
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วย

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ